คุณผู้ชมพาไปดูอีกหนึ่งเมนูขนมหายากเป็นขนมโบราณพื้นเมืองนะคะของชาวไทยมุสลิมในภาคใต้
ขนมนี้มีชื่อว่าขนมอาเกาะค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เขาคาดกันว่าขนมนี้มีที่มาที่ไปกว่าร้อยปีแล้วนะคะ
ชาวบ้านอำเภอรามันในจังหวัดยาลารวมตัวกันกว่าสามสิบคน
พากันไปที่ศูนย์วัฒนธรรมเฉลิมราชพิพิธภัณฑ์บ้านกือเมง
เพื่อเรียนรู้ฟื้นฟูขนมอาเกาะนี่แหละค่ะ
ซึ่งถือว่าเป็นมรดกขนมหวานชาวไทยมุสลิมใต้กว่าร้อยปีมาแล้วนะคะ
เพื่อที่จะไปเรียนรู้วิธีการทำขนมอาเกาะ
โดยใช้เวลาอบรมทั้งหมดสามวันค่ะ
ก็จะมีวิทยากรผู้ชำนาญการทำขนมหวานจากอำเภอเมืองยะลาไปสอน
แล้วก็สาธิตการทำตลอดหลักสูตรเลยนะคะ
นางนาตยาศรีตุลาการวิทยากรผู้สอนบอกว่า
ขนมอาเกาะจริงแล้วมันทำได้ไม่ยากเลยค่ะ

มีไข่ไก่แป้งสาลีน้ำตาลน้ำกะทิน้ำคันใบเตยแล้วก็น้ำเปล่าเท่านั้นเอง
แล้วก็เอาส่วนผสมทั้งหมดใส่รวมกัน
หลังจากนั้นก็หยอดลงใส่แม่พิมพ์ค่ะ
ถ้าเป็นแม่พิมพ์โบราณก็จะนิยมทำจากทองเหลืองด้วยนะคะ
มีหลากหลายรูปแบบแตกต่างกันออกไปนะคะ
ก็จะได้หน้าตาออกมาแบบน่ารับประทานมาก
แต่ว่าหลายคนอาจจะไม่คุ้นเคยคุณค่ะ

ใช้เวลาอบต่ออีกประมาณยี่สิบห้านาทีเท่านั้นเอง
จริงดูเหมือนขั้นตอนการทำมันก็ไม่ได้ยากนะคุณ
อันนี้เป็นแม่พิมพ์ทองเหลืองค่ะแบบโบราณเลยนะคะ
หอดลงไปค่ะคล้ายกับการทำขนมครก
ใช่ค่ะหรือว่าขนมครกใบเตย
นี่แหละค่ะใช้เตาฟื้นด้วยนะคะ
โดยนายสมานดอโซมิประธานศูนย์วัฒนธรรมเฉลิมราชพิพิธภัณฑ์บ้านกือเมง
เขาบอกว่าขนมอาเกาะหรือว่าบางคนเรียกว่าอาเกาะนะคะ
สันนิษฐานเลยว่ามีมานานเป็นเวลาร้อยปีแล้วค่ะ
ขนมอาเกาะหรือว่าอาเกาะที่ชาวบ้านรู้จักนะครับ
ก็คือเป็นขนมโบราณนะครับ
สันนิษฐานว่า มีมาแต่ร้อยกว่าปีแล้ว
ก็คือทาง สำนักราชวัง
ว่า ทางกรุงเทพมาที่หัวเมืองปากใต้
ก็มีการเสิร์ฟขนมอาเกาะจากวังปัตตานี

ก็คือหลักฐานตรงนี้เราเจอแม่พิมพ์นะครับแม่พิมพ์โบราณ
มีอยู่ทุกที่ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้และก็ฝั่งกลันตันด้วย
ผมไปที่อินโดนีเซียก็มีขนมอาเกาะชนิดนี้ด้วยนะครับ
มีลายดอกไม้นะครับมีแบบรูป ไข่ก็มีนะครับก็คือ
เนี่ยมีทำมาหลายชั่วอายุคน
คุณผู้ชมถ้าเกิดว่าเห็นในรูปแบบที่เป็นรูปดอกไม้บ้างหรือ
รูปอื่นบ้างจริงก็คือขนมอาเกาะชนิดเดียวกันนะคะ
ปัจจุบันขนมอาเกาะหรือขนมอาเกาะ

เนื่องจากว่าคนรุ่นใหม่ไม่ค่อยนิยมรับประทานกัน

หรือว่ากระบวนการขั้นตอนในการทำนั่นเอง

เรียกร้องให้วิทยาลัยชุมชนยะลา
วิทยากรไปสอนทำขนมแบบดั้งเดิมโบราณค่ะ
เพื่อที่จะให้ขนมโบราณหรือว่าขนมอาเกาะ
ขนมที่เกี่ยวกับคนไทยมุสลิมต่างในภาคใต้เนี่ย
มันยังคงอยู่สืบทอดต่อไปหลายชั่วอายุคนนั่นเอง
เพราะว่านี่ก็สืบทอดกันมาตั้งแต่หลายชั่วอายุคนเป็นร้อยปีแล้ว
มันไม่ควรที่จะสูญหายไปด้วยซ้ำ
โอ้โหแล้วดูวิธีการทำนี่พิถีพิถันนะ
ใช่ค่ะ กว่าจะผสมแป้งโจจะตีไข่นะ
แต่จริงแล้วขั้นตอนคือเขาก็ไม่ได้ยุ่งยากมากจนเกินไป
แต่ว่าเด็กรุ่นใหม่อาจจะหันไปทานขนมแบบฝรั่งมากขึ้น
เป็นเบเกอรี่มากขึ้นก็อาจจะหลงลืมอะไรไปบางอย่างเนาะ